โอ้โห แล้วคือทะลุไปถึงขั้นข้ามไปอีกฝั่งแล้วนะ นี่ฮะ
ภาพจากกล้องหน้ารถครับนาทีที่กระบะคันขาวคันนี้
พยายามจะแซงเก่งคันหน้าแซงซ้ายขึ้นไป
แต่ไปเจอมอเตอร์ไซค์ที่เขาขับขี่อยู่เลนกลางนะฮะ
ก็เลยเกิดการสะบัดสายไปสายมาไปชนขอบขวาแล้วเหินข้ามเกาะกลาง

เอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วมีข้อความด้วยครับ
บอกว่าเตือนภัยอุบัติเหตุทำไมรถถึงสายเสียหลักแบบนั้น
ใช้รถใช้ถนนขับขี่ด้วยความระมัดระวังอย่างปลอดภัยด้วยนะทุกคน
ฝากคลิปนี้เป็นอุทาหรณ์ในช่วงนี้ที่คนเดินทางกันเยอะ
ขอให้ระมัดระวังนะครับทุกวินาทีอย่าประมาทเด็ดขาด
เดี๋ยวคงต้องตรวจสอบต่อแล้วครับว่าสาเหตุนั้นเกิดจากอะไร
ตัวรถหรือคนขับหรือเกิดจากปัจจัยอื่นหรือไม่อย่างไร
และยังไม่ได้มีรายงานนะครับว่ามีใครบาดเจ็บ
หรือว่ามีเหตุรุนแรงมากกว่านั้นหรือไม่

แข้งซ้ายแล้วด้านไปปะเจอกับมอเตอร์ไซค์นะคะโอ้อันตรายมากค่ะ